คุณผู้ชมคะคนรักหมารักแมวเห็นคลิปนี้แล้วอุ้ยมัน ทำใจไม่ได้
เด็กผู้ชายวัยรุ่นนะคะอายุสิบเจ็ดนะคะเอาลูกหมาฟาดลงกับพื้น

แล้ววัยรุ่นชายคนนี้ชอบโพสต์เฟซบุ๊คว่าอยากจะรับเลี้ยงลูกหมาลูกแมว
ใครเลี้ยงไม่ไหวส่งมานะจะเลี้ยงครับ
แต่พอส่งไปให้แล้วไปทำกับหมาแมวแบบนี้ค่ะ
โห เสียงดังมาก เป็นลูกหมานะ ตามคลิปเนี้ยต้องเบลอภาพอะนะคะ
แล้วแฟนสาวเขาถ่ายให้ ถ่ายคลิปให้
คือไม่ได้ห้องไม่ได้ห้ามเลยนะ ถ่ายให้ด้วยนะ อืมถ่ายคลิปให้ด้วย
และประเด็นคือมีเจ้าของสุนัขอะค่ะในอำเภอพระพุทธบาท
เขาเห็นคลิปนี้ในเฟซบุ๊กครับแล้วเขาก็จำได้ว่า
ผู้ชายคนนี้คือเอาลูกสุนัขของเขาที่ให้ไว้อะ
ฟาดพื้นตายอืมก็เลยร้องเรียนไปที่มูลนิธิ
วัยรุ่นชายที่อยู่ในคลิปอะค่ะคือนายชนสอนหรือในเอิร์ทอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
อืมและนางสาวแป้งนามสมมุติแฟนสาวเขาอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ในพื้นที่หมู่เจ็ดที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ครับ
ในเอิร์ทวัยสิบเจ็ดคนนี้ ชอบใช้เฟซบุ๊กประกาศรับเลี้ยงลูกหมาลูกแมว
ใครเลี้ยงไม่ไหวให้ส่งมาแต่พอคนแบบหลงเชื่อส่งไปให้ ครับ
เขาไม่ได้เลี้ยงเขาเอามาทำแบบนี้
ประสานตำรวจสพบ้านหมอเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ให้พนักงานของทางมูลนิธิติดต่อกับในเอิร์ททางเฟซบุ๊ก
บอกว่าเนี่ยเป็นชาวบ้านจะเอาลูกหมามาให้เลี้ยงคืออ้างแบบนี้
เหมือนล่อซื้อนิดนึงอะเนาะบอกว่าเนี่ยเป็นเป็นชาวบ้านอย่าเอาหมามาให้เลี้ยง
ไปเจอกันหน่อยปั๊มน้ำมันในอำเภอบ้านหมอ อ่า
ช่วงค่ำวันเสาร์สิบแปดธันวาคมในเอิร์ทไปนะ เอิร์ธ
เอิร์ทไปเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวแล้วก็ถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทันทีที่เจ้าหน้าที่เจอหน้าในเอิร์ทก็เหมือนกับว่ามีการด่าทอด้วยความโกรธแค้นด้วย
เหรอ มึงทำอะไรถาม มึงเอาไปทำอะไร กูให้มึงดีๆมึงเอาไปทำอะไร ใจมึงอะใจอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลงนั่งลงนั่งลง ครับพี่ครับพี่ครับครับ
กูบอกให้ไปเลี้ยงน้องดี

ไหม
เขาก็โมโหบอกในเอิร์ทว่าให้เอาไปเลี้ยงดี

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวในเอิร์ทไปตรวจสอบที่บ้านนะคะ ครับ

ที่ถูกทำร้ายจนตายเนี่ย

แต่ในเอิร์ทอ้างว่าอ๋อลูกหมาลูกแมวพวกนี้
มันเป็นโรคมันป่วยมันตายเอง

ทีมข่าวก็ถามตำรวจสพบ้านหมอ

ก็ในเอิร์ทอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่า

ก็เลยจับลูกหมาฟาดพื้นจนมันตาย

ใช่เขาอ้างแบบนี้ตำรวจบอกว่า

ด้วยความที่ยังเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ก็ต้องประสานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสอบปากคำ

คำกล่าวอ้างของในเอิร์ธก็ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มในวันพรุ่งนี้พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สภ.บ้านหมอนี่แหละทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้าน
ชั้นเป็นบ้านที่ในเอิร์ธกับแฟนสาวพักอยู่ไม่มีคนอยู่บ้านมีรถจักรยานยนต์ของในเอิร์ธจอดอยู่หน้าบ้านชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มาสองวันนะ ปกติในเอิร์ธก็จะอยู่กับแฟนนี่แหละอยู่กันสองคน จากการสังเกตหลังบ้านครับ
การทำลักษณะคล้ายกรงสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นเอาไม้ไผ่
มาทำเป็นกรงมีผ้าปิดเอาไว้แต่กำแพงคุณผู้ชมนี่
นี่คือรอยเลือดนะ มีรอยเลือดอะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มกำแพง
หลายจุดเลยนะคะ ชาวบ้านบอกว่าแล้วข้างกำแพงตรงเนี้ย ครับ
กลิ่นเหม็นเน่ามาเป็นเดือนเดือนเพิ่งจะมารู้จากข่าวนี่แหละ
ว่ามันเป็นกลิ่นของซากหมาซากแมวที่ตายเพียบเลย ครับ
วันนี้สมาคมกู้ภัยดวงตะวันของสภ.บ้านหมอมาฝังกลบนะคะ
ซากหมาซากแมวที่หลังบ้านนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดู โอ้โห
ทางกู้ภัยบอกว่าก็มาช่วยฝังกลบซากสัตว์เหล่านี้ โอ้โห
แล้วก็เนี่ยโรยปูนขาว ฝังอะนะ แมวอะสิบสองตัว ครับอืม
แล้วก็แต่ละตัวสภาพคือแห้ง แล้วอะ แต่นับรวมๆมีหมาด้วย ครับ
รวมแล้วก็ยี่สิบตัวได้นะ โอ้โห
ชาวบ้านใกล้เคียงได้กลิ่นเหม็นเน่าครับ อ๋อได้กลิ่นเหม็นเน่า
ใช่ครับอยู่กันไม่ได้ครับ อยู่กันไม่ได้กินแรงไหมครับ แรงมากเลยครับ
ลักษณะของของสัตว์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ อืดบวมเน่าเปื่อยมาแล้วครับ
จับนี่ติดมือขึ้นมาเลยครับ แล้วบางตัวที่ว่ายัง นานแล้วเป็นไงสภาพ
ที่ว่าย่อยสลาย เหลือแต่ขนติดพื้นครับ มีกลิ่นเหม็นสาบนิดๆครับ
ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านบอกว่าในเอิร์ธเนี่ยค่ะญาติมารับไปอยู่ด้วย ครับ
บ้านก็เลยไม่มีคนอยู่อะนะคะ ทีนี้ค่ะบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของแม่ของเอิร์ธนะคะ
อืม ทางชุมชนเขาบอกว่าเพิ่งรู้จากข่าวเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าในเอิร์ธอยู่กับแฟนสาวแล้วก็ก่อเหตุกับ สัตว์แบบนี้ ครับ
คือแฟนสาวถ่ายคลิปแล้วคลิปมันก็หลุดไปเนี่ยแสดงว่าคุณต้องถ่ายคลิปเพื่อเอาไปทำอะไรนั่นแหละ
ใช่ไหม แล้วก็ทรมานสัตว์อย่างนี้เนี่ยมันเกินเยาวชนแล้วหรือเปล่า ทุกผู้ชมครับมีความคืบ ค่ะ